ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ของชายหื่นคนหนึ่งนะฮะเข้าไปยืนสำเร็จความไข้
ในชุมชนสุขสวัสดิ์ซอยยี่สิบสอง
เห็นเด็กผู้หญิงเนี่ยวิ่งผ่านมานะฮะ
เด็กตัวนิดเดียวดึงเข้ามาจะไปทำอนาจารย์เขาอีก

ญาติพี่น้องชาวบ้านนะโดยเฉพาะคุณพ่อของเด็กเนี่ย
ทนไม่ได้ โกรธแค้นมากครับ
นี่ฮะทางตำรวจก็ต้องช่วยกันห้ามนะครับ
ที่ตรงเข้าไปชกผู้ต้องหาเลยเนี่ย

ขวบที่ถูกผู้ชายคนนี้พยายามจะทำอนาจารย์นะครับ
คือตำรวจบอกว่าก็จับแล้วล่ะดำเนินคดีแล้วล่ะ

ก็ต้องป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
เดี๋ยวมันจะเป็นคดีซ้อนคดีก็คือคดีทำร้ายร่างกาย
แม้ว่าจะเป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุร้ายแรงขนาดไหน
แต่ว่าการทำแผนก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วย ค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะครับนายพุทธิพงศ์ยนต์ประสาน
หรือว่าในต้นวัยสี่สิบปีนะครับสนราชบุรณะ
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นี่คือซอยสุขสวรรค์ยี่สิบสองนะฮะ
ที่ไปก่อเหตุกระทำอนาจารย์เด็กหญิงวัยหกขวบนะครับ

เพราะว่าเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยครับ
คุณผู้ชมครับไปยืนอยู่ในซอยนะฮะ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดนี่เลยนะฮะเสื้อสีชมพูเนี่ย
แอบสำเร็จความไคร้อยู่เอาอวัยวะเพศออกมานะฮะ
คือกลางวันเลยนะ แล้วมีเด็กเนี่ยวิ่งไปวิ่งมา
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งผ่านมา ไปดึงตัวเข้ามาแล้วพยายามที่จะอนาจารย์เขา
แต่เด็กวิ่งหนีออกไปนะครับแล้วก็ไปฟ้องผู้ปกครองนะฮะ

หลังจากนั้นครับตำรวจคุมตัวไปทำแผนอีกจุดหนึ่งนะฮะ
นายคนนี้เนี่ยมีภาพในกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ได้เนี่ยก่อเหตุสองวันสองจุด
อีกจุดนึงเนี่ยคือจุดในซอยราชบุรณะยี่สิบสอง ค่ะ
จุดนี้นายพุทธิพงศ์เนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปจอดหน้าปากซอยนะครับ
คือนายพุทธิพงศ์เนี่ยบอกว่าวันนั้นเมาอืม
เมาแล้วก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบมีอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยเข้าไปในซอยแล้วก็ไปหยุดเนี่ยฮะตามภาพเลย
ตรงกรงนกของชาวบ้าน ยืนสำเร็จความไคร่เหมือนกัน ค่ะ อืม
ลักษณะเนี่ยเหมือนกับมองกลุ่มเด็กนักเรียนที่เขาเดินไปเดินมาแถวนั้น
แต่นายพุทธิพงศ์เนี่ยบอกว่า เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ
ไม่ได้มองเด็กอะไรเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวฟังแล้วกันนะฮะ
อยากขอโทษไหมคะ ขอโทษว่าพูดเลยครับ
ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ ผมขอโทษสังคมครับ
เมาไหมครับวันนั้นเมาไหม เมาดื่มเหล้าไปหรือยังไงฮะ
ครับดื่มเหล้าครับ ครั้งเดียวครับ กระทำไปกี่ครั้งครับ ยอมรับ
สารภาพนะ
เหตุตามหลักฐานในกล้องวงจรปิดนี่สองวันสองครั้งนะครับ
แปดพฤศจิกายนในซอยสุขสวรรค์ยี่สิบสองนะฮะส่วนสิบพฤศจิกายนนะครับ
ซอยราชบุรณะยี่สิบสองนะฮะ คือนี่คือที่ราชบุรณะยี่สิบสองนะฮะ
คือแม้ว่าการแต่งกายจะไม่เหมือนกันนะครับแต่รูปร่างหน้าตาคนเดียวกันนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถติดตามตัวจนได้นะครับเพราะว่าไล่จากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ไปเจอเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายเนี่ยใช้นะฮะแล้วก็ไล่ตรวจสอบ
รู้ว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยเป็นของเจ้าของร้านอาหารสัตว์แห่งหนึ่ง
ผู้ต้องหาทำงานอยู่ ก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับ ค่ะ
แล้วก็จับเอาไว้ได้วันนี้พาไปทำแผนนะครับ
จากการตรวจสอบประวัติของนายพุทธิพงศ์นะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่พบว่าเคยกระทำความผิดมาห้าคดีนะฮะ
ก่อนหน้านี้นะครับพฤษภาคมปีสี่เก้าเนี่ย
ก่อเหตุเอาไว้สี่คดีนะฮะช่วงนั้นมีชิงทรัพย
มีพกพาอาวุธมีวิ่งราวทรัพย์กระทำอนาจารย์ด้วยนะครับ
แล้วก็มิถุนายนนี่ก็มีคดีอาณาจารย์อีกนะครับ
ถูกจับแล้วก็ติดคุกนะ ค่ะ
คุณรัชพรพ้นโทษออกมาสิบหกกันยายน
แล้วก็เนี่ยมาก่อเหตุอาณาจารย์เนี่ยสองกรณีนี้
วันนี้ก็ถูกจับแล้วนะฮะทำแผนเรียบร้อย ค่ะ
โอ้โหโชคดีมากนะฮะที่จับได้นะครับไม่รู้ว่า
ไม่งั้นจะไปก่อเหตุหนักกว่านี้หรือเปล่า
อันนี้จริงอาจจะต้องให้ไปพบแพทย์ด้วยหรือเปล่า
เพราะว่าก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ